หนุ่มเจจินไตนั่นเองนะเวลาไปงานมาเนี่ยต้องบอกเลยว่านอกจากจะถามหาคุณพ่อแล้วนะว่าคุณพ่อทำงานอะไรยังไงต้องถามหาลูกสาวด้วยน้องพลอยเจเพราะว่าน่ารักน่าให้ดูจริงค่ะ
น้องพลอยเจเนี่ยบอกเลยว่าส่องประกายความน่ารักความเป็นไอดอลนะเพราะว่าน้องแก้มยุ้ยยิ้มเก่งมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
ก็เลยกลายเป็นขวัญใจของพี่ๆชาวโซเชียลกันเลยนะคะล่าสุดเห็นว่าน้องเนี่ยไปเรียนการแสดงกับอาโยทัศวรรณด้วยค่ะ
คำถามยอดฮิตต่อมาเลยเมื่อไหร่คุณพ่อเจจินไตเนี่ยจะรีบชวนภรรยาคุณสวยนะคะ
คุณบีพลอยพัชชาเนี่ยปั๊มน้องมาเป็นเพื่อนให้เจ้าหนูพลอยเจกันหน่อย
เจอคำถามแบบนี้พี่เจจะตอบยังไงไปฟังกันเลยจ้า
พลอยเจใช่ไหมครับยังยาวนานอยู่ใช่ไหม
ตอนนี้สามขวบเก้าเดือนฮะสดใสล่าเริงคึก

เพราะว่าเป็นเด็กที่แบบ เปิดรับทุกอย่าง
ใช่ฮะ สามขวบเก้า สามขวบเรียน acting แล้ว
มาช่วงโควิดเนี่ยเราก็เบรกอยู่ในบ้านเก็บตัวมานานใช่ไหม

เพราะฉะนั้นก็พาเขาไปลองดูซิว่าเขาชอบอะไร
พาไปเรียนเต้นเรียนทำอาหารทุกอย่างเลยฮะ
ก็อยากนะฮะ ภรรยายังตอนแรกก็อยาก
ตอนนี้ก็เหมือนแบบลังเลนิดนึงก็เหมือนเขาก็เพิ่งได้พักอะ

แต่ว่าเอาจริงนะถ้าเกิดว่ามีอีกคนเนี่ยก็กำลังน่ารักเลยนะ